ต่อเลย ต่ออะไรอะ ไม่
ไวนะ

เนี่ยลงนี้มันจะถอยยังไง
ใช่ ใช้เวลานานอยู่

เห็นตัวแต่ไม่เห็นหน้าชัด
ใช้เวลานานอยู่กว่าจะสตาร์ทได้ฟอร์ดอะไปละ